เราพร้อมเป็นนายกไหม

ที่จะคิดอย่างนั้นเพราะอิงคิดว่าเพราะอิงคิดว่า

มันไม่ใช่แบบฉันอยากเป็นนายก

ผ่านการที่ประชาชนเลือกอีก

อิงว่ามีอีกอีกหลายอย่างมากๆค่ะ

เลยไม่รู้จะตอบยังไงเลยค่ะ มัน

เห็นคุณพ่อเป็นนายก

อาเขยใช่ไหม ท่านสมชาย ใช่ค่ะคุณ
วงสวัสดิ์ นี่ก็อดีตนายก ใช่ค่ะ

อยากเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศ

ฉันเข้าการเมืองเพราะฉันอยากเป็นนายก
อันนี้ถ้าถามคนที่บ้านถามคนที่สนิท

มันไม่ใช่จุดมันไม่ใช่เป้าหมายหลัก

เราต้องการจะแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องจริงๆ
เราต้องการจะทำให้ประชาชน

เนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจริงจริงอืม

หรือยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอยู่
แล้วมีใครที่เหมาะสมมากเป็นนายก

เศรษฐกิจสังคมยาเสพติด

ถ้ามีคนที่สามารถเข้ามาแก้ได้

เพราะว่าประเทศต้องไปต่อได้แล้ว มันต้องดีขึ้นกว่านี้ได้แล้วค่ะ

ขอให้ทำให้ประเทศดีขึ้น ถูกต้อง

ในมุมมองของของคุณอิงแพทองทัน ต้องเป็นยังไง

รากหญ้าทั้งหมดมีปัญหามาก

คือชีวิตเขาที่ที่การจะหาเงินต่างๆเนี่ย

ก่อนแปดปีที่ผ่านมาที่เขาเคยจะลืมตาอ้าปากได้

ทุกอย่างมันมันถูกโฮไว้หมดแล้วอะค่ะ

ใช่ค่ะ อิงว่าหลาย ๆ คนที่นั่งดูเรา
พูดภาษาแบบแบบบ้านๆเลยนะคะ

แล้วก็ คืออย่างอย่างที่เคย

ในเรื่องของโอกาสของทางเศรษฐกิจ
มันน้อยมากอะค่ะ มัน

อยากให้ลูกอิ๊งอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาส

ที่ที่ที่มองไว้ว่าอยากให้ลูกโตขึ้นมาในประเทศแบบนั้น เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง